ข่าวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเหอ
หรือว่าเรียกว่าเตรียมตัวมาดี
สำหรับหนุ่มหมากปรินกับคิมเบอร์รี่

แต่เขาก็เตรียมที่มีเรือนฮงเรือนหอกัน

เขายังสร้างห้องลูกเอาไว้แล้ว

เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็บิวต์อินแล้วจ้า

ทำห้องลูกเนี่ยล่วงหน้ากันไปเลย

ที่เขาวางแผนที่จะมีชีวิตคู่กันเนี่ย

แต่สำหรับหนุ่มหมากกับสาวคิมเนี่ย

จะเต็มแบบไหนจะเต็มแบบเต็มคาราเบล

คุณผู้ชมเชื่อไหมเขายังเลือก

ลูกคนแรกของฉันเนี่ยต้องเป็นผู้ชายแน่

เขาตั้งใจเอาไว้ว่าลูกคนแรกเนี่ยนะโอ้โห

คิมก็บอกโอ้โหไม่รู้ว่าไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน
งานนี้ถ้าถึงเวลามีเบบีแล้วเป็นลูกสาว

ทาสีห้องใหม่บิวต์อินใหม่ทั้งหมด

ค่ะ